หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารสื่อสารที่สี่กองพลทหารราบที่สี่
กองทัพภาคที่สามค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลก
พันโทณัฐพงษ์หงโม่ผู้บังคับกองพันทหารสื่อสารที่สี่กองพลทหารราบที่สี่
ได้จัดโครงการฝึกทักษะแม่ไม้มวยไทยศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวให้กับทหารใหม่
ผลัดที่หนึ่งทับหกหกโดยมีสิบเอกสิทธิศักดิ์จิตอินสังกัดค่ายวชิรประการ
จังหวัดตาก หรือใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์นักมวยที่สร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ
ด้วยการเอาชนะน็อกคู่ชกถึงสองไฟต์ติดต่อกันที่เวทีลุมพินี เพื่อให้ทหารใหม่มีความรู้ความเข้าใจในทักษะแม่ไม้มวยไทย
ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวและส่งเสริมการออกกำลังกาย
โดยทหารน้องใหม่เข้าร่วมฝึกซ้อมด้วยความตั้งใจและเอาใจใส่ในการฝึกซ้อม
ท่ามกลางการดูแลพร้อมให้การแนะนำอย่างใกล้ชิดจากใจสิงห์สิบนายกพันศักดิ์